ที่จะมาช่วยผู้ตัดสินอีกหนึ่งแรง
เป็นเทคโนโลยีที่ถูกจัดขึ้นมานะครับ

มีสิบสองประเทศอยู่ในช่วงของการทดลองใช้

แต่ว่าจะเก็บข้อมูลไปแล้วก็จะนำไปช่วย
ถ้าเกิดมีการพูดถึงเรื่องนี้ว่าจะนำไปปรับปรุงอย่างไรนะครับ

เพื่อนำไปช่วยผู้ตัดสินในสนาม

อาจจะไม่เป็นธรรมมากนักในสายตาแฟนบอล
แต่ว่าเราดูมีภาพช้าไงแต่ว่าผู้สินไม่มี
ซึ่งแน่นอนครับก่อนหน้านี้หลายที่นะครับ
อุ่นเครื่องของฝรั่งเศสกับสเปน
เกมชิงแชมป์สโมสรโลกระหว่างเรอัลมาริดกับคลับอเมริกา
ถ้าปัญหาไม่มีนะครับ
มีแรงสะท้อนออกมาจากหลายชาติยืนยันว่า
โอเคนะฟุตบอลโลกที่รัสเซียก็มีโอกาสที่จะใช้เช่นกันนะครับ
ซึ่งเป็นหน่วยงานที่มีหน้าที่กำหนดกติกาการแข่งขันฟุตบอล
ได้กำหนดหลักการเอาไว้มีสี่ข้อด้วยกัน
ก็คือข้อแรกนะคะเมื่อเกิดการทำประตูคือมีการทำประตูเกิดขึ้น
แต่ว่าไม่แน่ใจว่าเอ๊ะล้ำหน้าหรือเปล่ามีการฟาวหรือเปล่า

ก็ต้องมาดูว่าการให้จุดโทษที่ให้ไปสมควรให้หรือไม่
หรือว่าเป็นการฟาวที่มันก้ำกึ่งอยู่ระหว่างในกรอบเขตโทษนอกกรอบเขตโทษหรือว่าการพุ่งล้มเหมือนกัน
จากนี้ก็เป็นการให้ใบแดงโดยตรงนะคะ
ว่าเป็นการให้ใบแดงที่สมควรหรือเปล่า
หรือว่าจังหวะนั้นควรใช้ใบแดงแต่กรรมการมองไม่เห็น
และอีกหนึ่งอย่างก็คือการทำโทษผู้เล่นผิด
มันมีหลายครั้งเหมือนกันที่อาจจะเกิดเหตุการณ์เกิดขึ้นนะคะ
เช่นการตักเตือนการให้ใบเหลืองใบแดงก็จะได้ลงโทษให้ถูกคน
ส่วนการทำฟาวทั่วไปเช่นการเตะมุมการทุ่มล้ำหน้า
ก็สี่ข้อหลักแล้วกันที่ขึ้นบนหน้าจอนะครับ
เขาอยากให้ใช้ในจังหวะที่มันมีผลกับการแข่งขันจริง
ซึ่งมันก็จะอยู่ในสี่กรณีบนหน้าจอนะครับ
ซึ่งจริงแล้วเนี่ยกรณีอื่นเนี่ยถ้าไม่ได้มีผลกับเกมตัดทิ้งได้เลยนะครับ
แล้วถ้าเห็นแล้วเห็นสมควรว่าเชื่อมั่นคำตัดสินของตัวเอง
ซึ่งรูปแบบนะครับเราดูกันหน่อยเรื่องของงบประมาณด้วยนะครับ
ก่อนอันนี้มีข่าวอยู่แล้วราคาตั้งแต่ สี่หมื่น ถึง หกหมื่น บาทต่อนัดนะครับ
ถ้าเกิดรายจ่ายค่อนข้างเยอะก็อาจจะต้องพักไว้ก่อน
เดี๋ยวลุ้นกันว่าจะมีการเรียกใช้หรือเปล่านะครับ
ประกอบนะครับผมเล่าให้ฟังก่อนทางซ้ายในภาพ จะมีสีฟ้าทั้งหมดนะครับ
จุดนั่นคือกล้องนะครับสัญลักษณ์แทนที่กล้องทั้งหมด แปด ตัวนะครับ
เพื่อคอยจับภาพทั้งหมด ซึ่งต่างประเทศเนี่ยจะใช้มากกว่านี้ก็ได้
ส่วนด้านล่างนะครับสีแดงกับสีเขียวจะเป็นพื้นที่ของผู้ตัดสินที่สี่
สีเขียวเนี่ยก็คือจอโทรทัศน์ที่ผู้สินที่สี่จะมีอีกหนึ่งจอเอาไว้ดู
สมมุติว่าวันนี้วันนี้เป็นคิวของบุรีรำเจอกับทางเชียงรายก็เป็นพื้นที่ของทั้งสองทีมที่เป็นเบนซ์มานั่งสำรอง
ดังนั้นนะครับที่ผมจะชี้จุดก็คือว่าวันนี้ถ้ามีใครเข้าไปยุ่งกับโต๊ะของผู้ตัดสินที่สี่
แต่ถ้าเกิดว่าไปตรงจุดนั้นบางทีอารมณ์ของเกมไงอยากจะเห็นภาพด้วยผู้ตัดสินสี่สามารถตักเตือนหรือว่าให้ใบเหลืองได้เลยนะครับ
เดี๋ยวดูว่าวันนี้จะมีความวุ่นวายหรือเปล่าถ้าไม่มีก็ดีไปแต่ว่าถ้าได้ได้ใช้มันก็จะเป็นมิติใหม่กับเกมในบ้านเรา ใช่ค่ะ
ส่วนทางขวานะครับเดี๋ยวขึ้นเต็มจอให้ดูสักครั้งหนึ่งนะครับ
ทางขวาเนี่ยจะเป็นห้องปฏิบัติการที่จะเป็นที่มาของการเรียกดูภาพ
แล้วก็ช่วยผู้ตัดสินในการตัดสินเกม
คนที่หนึ่ง คนที่หนึ่งนั้นจะมีหน้าที่ในการดูเกมตลอดทั้งเกม

แต่ว่าเราสามารถดื่มน้ำก้มทานอาหารลุกไปเข้าห้องน้ำ

ก็คือนั่งตรงนั้นเลยถ้าปวดก็ราดไปเลย

แต่ว่าคนที่จะมาทำหน้าที่ตรงนี้นะคะ
จะเป็นคนคนเดียวที่ตัดสื่อสารกับผู้ตัดสินในสนาม

แล้วก็คนที่สองจะมีหน้าที่
ในการที่จะจดสถิติต่าง

ใช้กี่ครั้งใช้นานเท่าไหร่นะครับ
เพื่อนำมาประกอบในการที่จะเอาไป

มันถูกหยุดไปกี่ครั้งมันทำให้เสียอัตรรสไหม

ต้องเป็นอดีตผู้ตัดสินหรือว่าเป็นผู้ตัดสินในปัจจุบัน

เพื่อจะไปหักร้างกับทางผู้สินที่๑

ก็จะเหมือนกับพวกทีมงานสวิชเชอร์ใน

หรือว่าคนที่เก่งในเรื่องของการเรียกใช้ภาพพวกนี้

ก็เป็นไปได้วันนี้ครับสามคนหลักในห้องนี้นะครับ
จะทำงานร่วมกันซึ่งจะต้องมีความเห็นตรงกัน
รวมถึงมีการหักล้างกับผู้ตัดสินที่หนึ่งในสนามด้วย

ต้องให้ข้อมูลที่ถูกต้องว่ามันเป็นแบบไหน

แต่สุดท้ายถ้าสามคนนั้นบอกไปปุ๊บ

ถ้าคนที่หนึ่งคุยปุ๊บว่าเฮ้ยกรรมการครับลูกนี้สรุปฟาวนะ
แต่ผู้สินบอกว่าผมเชื่อมั่นตัวเอง
ผมไม่ฟาวก็ไม่ใช้ก็ไม่ต้องใช้
ผู้ตัดสินในสนามเป็นคนมีอำนาจสูงที่สุด

พอเขาโดนลงโทษเนี่ยเขาต้องรับผิดชอบไหมครับ
ถ้าเขาเรียกใช้แล้วสุดท้ายเขาไม่เปลี่ยนคำตัดสินนะครับ
มันมีเคสมาให้ดูเหมือนกันที่เขาใช้กัน
ก็เป็นประโยชน์นะครับเพราะว่ามีจังหวะที่
คือสุดท้ายก็ได้จุดโทษได้ความเป็นธรรมเพราะว่าได้จุดโทษ
ส่วนผลการแข่งขันจะเป็นยังไงก็ขึ้นอยู่กับเกมในวันนั้น

ซึ่งนายพาทิตสุภพงศ์นะคะรองเลขาธิการฝ่ายต่างประเทศ
แล้วก็โฆษกสมาคมกีฬาฟุตบอลแห่งประเทศไทยก็บอกนะคะว่า
ก็คือการแข่งขันฟุตบอลแชมเปียนคลับระหว่างบุรีรัมย์กับเชียงรายนะคะ
ส่วนในการแข่งขันฟุตบอลไทยลีกก็ยังไม่สามารถใช้ได้ทุกแมช
เพราะว่าณตอนนี้อยู่ในช่วงของการทดลองเท่านั้นค่ะ
ก็พร้อมที่จะนำมาใช้เหมือนกัน
หลังจากฟุตบอลโลกจบจะมีการประเมินอีกครั้งหนึ่ง
ว่าจะใส่เข้าไปในระเบียบหรือกติกาแข่งขันฟุตบอลอย่างเต็มรูปแบบหรือไม่
ดังนั้นตรงนี้เนี่ยทุกทุกประเทศที่ใช้เนี่ย
เขาก็ยังอยู่ในช่วงที่ทดสอบแล้วก็หาข้อดีข้อเสีย

ดังนั้นการลงทุนตรงนี้เนี่ยจะเป็นการลงทุนเพื่อ ทดสอบในบางแมตช์
เราไม่สามารถที่จะใส่ไปในทุกแมทของไทยลีกได้ในแต่ละสัปดาห์
เราต้องมีการเลือกที่จะใช้นะครับ แล้วก็ เราก็ช่วยกันประเมินด้วยครับ
หลังฟุตบอลโลก เพราะเขาจะใช้ในตรงนี้เป็นการประเมินสุดท้าย
เพราะไม่มีความจำเป็นที่จะต้องลงทุนมากขนาดนั้นในขณะที่ความแน่นอนยังไม่เกิดขึ้น
คือต้องยอมรับเลยว่าสำหรับเราประเทศไทยสำหรับผมด้วย
ใหม่จริงๆเพราะว่าเพราะว่าเรายังยังไม่เคยมี
เบื้องต้นเนี่ยเราคิดว่าเป็นเป็นการแค่รีวิว
รีวิวเหตุการณ์ที่มันเกิดขึ้นแต่ว่ามันมีเงื่อนไขในการใช้
บางส่วนอยู่เหมือนกันที่ที่เราต้องเอาไป work กับมัน ต้องไปศึกษากับมัน เอ่อผมมองว่าเอ่อข้อดีคืออย่างน้อยเนี่ย เอ่อเกิดขึ้นกับกับทีมแน่นอน เพราะว่าถ้าเกิดเราผิดพลาดเนี่ยยังมีอะไรที่รีวิวแล้วยังสามารถ
กลับจากผิดเป็นถูกได้ ซึ่งซึ่งมีมีมีผลดีกับทีมแน่นอน
ถามว่าข้อเสียมีไหมผมมองว่าถ้าเกิด

ผมว่าในเกมเกมนั้นเราอาจจะสูญเสียความมั่นใจไปได้ในส่วนหนึ่ง
มันทันท่วงทีมากน้อยแค่ไหน
ก็อยากให้เกิดความถูกต้องในเกมการแข่งขันฟุตบอลมากที่สุด
เพราะหลายจังหวัดก็มีข้อกังขากันว่าเฮ้ยมันน่าจะได้จุดโทษหรือเปล่า
มันไม่ได้หรือเปล่าส่งผลต่อเกมการแข่งขัน
แต่ว่าสุดท้ายอำนาจตัดสินใจมากที่สุด
อย่างที่บอกไปก็เป็นผู้ตัดสินในสนาม
ส่วนอรรถรสจะเปลี่ยนไปหรือเปล่า

แต่ว่าก่อนหน้านี้นะคะก็มีหลายชนิดกีฬาที่ใช้วีดีโอมาช่วยในการตัดสิน
มินตันก็ใช้รวมถึงเทคอนโดด้วย
แต่ว่าจังหวะเกมมันบางชนิดกีฬามันไม่ไหล

คือเราเคยชมความต่อเนื่องของเกม
เราเห็นเกมหยุดจากบอลที่มีการฟาวบ่อย

แต่แน่นอนครับถ้ามันทำให้เกมมีความใสสะอาดมากขึ้น

เดี๋ยวต้องดูว่ามันจะเกิดอะไรขึ้นหลังจากนี้ด้วย